คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยเมื่อวันก่อนนะคะ
มีรถบัสเป็นลักษณะเหมือนรถทัวร์นะคะ
เสียหลักพุ่งไปชนแบบประสานงาเลยกับรถเก๋ง
คนขับรถเก่งเนี่ยเขาเสียชีวิต
ทางคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัส
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นวินาทีพุ่งชนเลยนะคะ
ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเขตประเวทกรุงเทพ

แล้วคนที่ขับรถเก่งเขาเสียชีวิตเลยอะค่ะ
แล้วจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่ารถบัสหรือว่ารถทัวร์เนี่ยนะคะ ครับ
ไม่เบรกเลยเห็นไหม
สวนเล่นข้ามใช่โอ้โห
เบรกเลยพุ่งไปเลย
แล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
มีพลเมืองดีเขาก็ไปช่วยคนเจ็บอ่า
เขาบอกว่าผู้ชายที่ขับรถทัวร์ที่พุ่งชนรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์
เขาไม่เป็นอะไร อ่าก็รถเขาใหญ่เนี่ยใช่
เขาลงมาจากรถโทรศัพท์ไปบอกหัวหน้า
แล้วก็อ้างว่ารถเก๋งพุ่งมาชนเขาเอง

มาเนี่ยโดนชนเนี่ยโอ้โหทั้งทั้งที่ภาพนี้มันชัดเลยว่า
ตัวเองเนี่ยจังหวะมันไม่ควรแซงเลยนะ

แล้วภาพทั้งสองมุมจากกล้องคือมันเห็นชัดมาก

เนี่ยแล้วพุ่งไปชนเขาเนี่ยเขามาเลนปกติของเขา
จักรยานยนต์คันนี้เขาก็โชคร้ายมากนะ

คุณผู้ชมแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ตามเรื่องให้นะ คือพันตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัสผู้กำกับสนประเวศบอกว่าจากการตรวจสอบ ครับ
คนขับรถบัสที่ไปพุ่งชนเขาเนี่ยนะคะนายเรยุทธ์ เรโพนายประยุทธ์เรพลอายุสามสิบสี่ปี
คุณผู้ชมเขาเมาแล้วขับ เพราะว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยค่ะ อ๋อเหรอ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณเมาด้วยอะแล้วคุณแซงในทางที่เขาไม่ให้แซงด้วยอะ
แล้วลงไปก็ยังโทรไปบอกหัวหน้าว่าเขามาชนผม อย่างนี้ทำไมถึงทำความไม่ดีได้แบบสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย ถูกไงเนี่ย
ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่
ตำรวจบอกว่าก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ไปเจอกับหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์เฉลิมพระเกียรติซอยเจ็ดนายตะวันศรีโสพรอายุห้าสิบหกเขาเห็นเหตุการณ์เขาเห็นกับตา
เขาบอกว่าเห็นกับตาเลยรถบัสนี่แหละ พยายามจะแซง แซงไม่พ้น
ก็เลยพุ่งชนรถที่เขาสวนทางมาแล้วเขาก็มาตามเลนของเขาปกติ ชนแบบเต็มเต็มประสานงา
ไซค์ก็ไปชนเข้าไปแล้วก็มีรถฮุนไดรถ เหมือนกับว่าไม่พ้นใช่ไหมพี่นะไม่พ้นใช่ไหมอ๋อไม่พ้นก็คือว่าจังหวะไม่พ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปกินเลนฝั่งรถรถ กินกินคล้ายๆมันกินเลนมานิดนึงอะ แต่กินประมาณช่วงนั้นอะช่วงอ่าเขาเขาไปข้ามเลนมาหรอก คันแต่รถเก๋งไปก็ไปชนด้านข้างรถด้านข้างแล้วก็เสียหลักมอเตอร์ไซค์อัดเข้าไปแล้ว อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ อืมซากรถของกลางตำรวจเก็บรักษาไว้ที่สน.ประเวศนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็น

นี่เขามาของเขาดีดีแท้ ถูกต้องค่ะคือ
ถ้าเกิดดูแบบชัดนะคือเหมือนเลนก็เป็นเส้นทึบที่แบบห้ามแซงอยู่แล้ว

รถก็เยอะคือมันไม่ได้มีช่องว่างให้คุณแซงได้เลยด้วยซ้ำ
คิดได้ยังไงตัดสินใจแซงณวินาทีตรงนั้นน่ะ
ก็เมาไง เมาแล้วขับแล้วก็ไม่ยอมรับความผิด

แล้วภาพหลักฐานมันชัดจริงค่ะ
ต้องเอาให้หนักคนแบบนี้นะอืมโอ้โหแย่จริงจริงค่ะ